ก่อนหน้านี้ครับหน่วยงานต่างก็มีการขอความร่วมมือประชาชน
เรื่องของการปล่อยโคมลอยโคมควันลูกโป่ง
ไม่ให้กระทบกับเรื่องของการขึ้นลงของเครื่องบินนะครับ
ประเพณียี่เป็งของจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ส่วนทางด้านของศูนย์กีฬาแห่งประเทศไทยภาคสามจังหวัดนครราชสีมาทำกระทง
ขนาดใหญ่เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ศูนย์ฝึกกีฬาทางน้ำวอเตอร์แลนด์
กีฬาแห่งประเทศไทยภาคสามจังหวัดนครราชศรีมา
จัดงานสืบสารประเพณีลอยกระทงน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยประดิษฐ์กระทงขนาดใหญ่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง เก้า เมตร ความสูง เจ็ด เมตร
กรีบกระทงทำด้วยไฟเบอร์กราสสีขาว หกสิบเก้ากรีบ
ซึ่งสีขาวหมายถึงการแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และบริเวณทั่วทั้งกระทงได้ติดหมายเลขเก้าไทยสีทองไว้แปดสิบเก้าตัว
ซึ่งสีทองหมายถึงการน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย
โดยได้ประดับประดาแสงไฟไว้ภายในกระทงเพื่อเตรียมนำไปลอยในงานสืบสารประเพณีลอยกระทง
ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้นะครับคือวันที่สิบสี่พฤศจิกายน
ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อำเภอเมืองนครราชสีมาครับ
ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ชาวบ้านชุมหน้าผาตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองนครสวรรค์
ช่วยกันทำกระทงจากกะลามะพร้าวกว่าพันใบ
เตรียมไว้ใช้ในเทศกาลลอยกระทงกลาสายกลาสี บริเวณริมแม่น้ำปิง
เพื่อให้กระทงไหลต่อกันเป็นทางยาวก่อนจะลงต้นแม่น้ำเจ้าพระยา
ถือว่าเป็นประเพณีของชุมชนเล็กที่ปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานกว่า หกสิบ ปี
จนเป็นที่โด่งดังทั่วเมืองปากน้ำโพค่ะ
ส่วนที่จังหวัดชัยนาธนะคะร้านเบเกอรี่บนถนนชัยนรงค์อำเภอเมืองชัยนาท
ตอนนี้เร่งผลิตกระทงขนมปังตามคำสั่งซื้อของลูกค้าที่สั่งเข้ามาวันละสองร้อยชิ้น
นายกำชัยชัยทูบทองเจ้าของร้านเบเกอรี่บอกว่า
กระทงที่ผลิตมีหลากหลายรูปร่างแต่ว่าขายในราคาเดียวคือ ยี่สิบ บาท
เช่นกระทงดอกไม้กระทงจราเข้กระทงเครื่องบิน
โดยเฉพาะกระทงเต่าเป็นกระทงยอดนิยม
เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นการแก้เคล็ดเนื่องจากว่าการปล่อยเต่าปล่อยสัตว์
ที่เป็นเต่าเนี่ยนะคะจะทำให้อายุยืนจะทำให้ผู้ปล่อยได้บุญแล้วก็อายุยืนเหมือนเต่าด้วย
ขึ้นไปที่ภาคเหนือครับจังหวัดเชียงใหม่
เที่ยวบินระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้
โดยมีสายการบินยกเลิกเที่ยวบินจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ เที่ยวบิน
แยกเป็นสายการบินเที่ยวบินภายในประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เที่ยวบิน
เที่ยวบินระหว่างประเทศ ยี่สิบแปด เที่ยวบิน
และสายการบินมีการเปลี่ยนแปลงเวลาการบินจำนวน หกสิบหก เที่ยวบิน
เป็นเที่ยวบินในประเทศ สี่สิบสี่ เที่ยวบิน
และเที่ยวบินต่างประเทศ ยี่สิบสอง เที่ยวบิน

นำกำลังอาสาสมัครรักษาดินแดน
ออกไปตรวจร้านขายดอกไม้เพลิงครับ
ที่ไม่ได้รับอนุญาตในตลาดประตูเชียงใหม่ครับ
ที่ตลาดวโรรสแล้วก็ย่านสี่แยกประตูหายา
ป้องกันการลักลอบขายโคมลอยให้กับนักท่องเที่ยว
และประชาชนเพื่อซื้อไปจุดเล่นในประเพณียี่เป็งครับ